อย่างที่บอกไปช่วงที่แล้วเราจะให้ดูชีวิตของป้าวันนาครับ
ที่มีผู้หญิงไปเจอคุณป้าวันนาอยู่ริมถนน
แล้วก็มีการพาไปส่งบ้านสองครั้งแล้วนะ
จนได้รู้ว่าป้าวันนาแกที่บ้านก็ฐานะอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่
ต้องเดินเท้าคุณผู้ชมไปกลับที่ทำงานกลับบ้าน
ระยะทางเกือบ สามสิบ กิโลเมตร ให้ดูคลิปนี้ก่อนอีกรอบหนึ่งฮะ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน มารับป้าวันนาไปส่งบ้านนะคะ ตอนนี้
นี่คือตอนที่คุณกัญญาพักครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปเจอกับคุณป้าวันนา
โอ้โหนั่งตากฝนอยู่เลยพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
อยู่ตรงสี่แยกหนองแซงอำเภอเสาให้ที่จังหวัดสระบุรี
แล้ว คุณกัญญาพักก็พาป้าไปส่งบ้าน
ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้โห
ห่างกันประมาณสามสิบกิโลเมตร
คลิปนี้ถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวางครับ
คุณกัญญาพักเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อสิบเก้ากันยายน
เธอเนี่ยพาป้าวันนาไปส่งที่บ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนก็เจออีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยถ่ายเอาไว้แล้วก็พาป้าไปส่งเหมือนเดิม
ป้าวันนาก็เล่าให้กับคุณกัญญาพักฟังว่า
บ้านป้าฐานะยากจน รถก็ไม่มีใช้
ต้องเดินเท้ากลับบ้านเอา
ป้าวันนาก็บอกว่าป้าเนี่ยได้งานที่ร้านซุกี้
ตัวเมืองสระบุรีตั้งแต่ห้ากันยายน
เข้างานสิบเอ็ดโมงเช้าเลิกก็ดึกเลยเลิกสี่ทุ่ม
ตอนเช้าก็จะนั่งรถตู้ไปทำงานแต่ตอนกลางคืนเลิกดึกไงเลิกตั้งสี่ทุ่ม
รถก็ไม่มีแล้วก็เลยต้องเดินเท้ากลับเอา
รถก็ไม่มีอย่างที่บอกไปฐานะทางบ้านยากจนไม่มีเงินเลย

เงินเดือนหมื่นบาทครับแต่มีภาระต้อง ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ย สองพัน บาท
แถมยังต้องเลี้ยงดูสมาชิกในบ้านอีกถึงห้าคนครับ

แล้วทำไมไม่มีรถใครรับส่งอะไรเลยครับ
ไม่มีลูกเพราะลูกก็ป่วยอยู่แล้วอีกคนนึงก็มาเฝ้าน้อง
ทั้งที่บ้านยากจนไม่มีตังค์ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เราดูแลคนในบ้านกี่คนใช่ห้าคนมีมียายมีแม่
มียายแล้วก็มีพี่สาวปัญญาอ่อนและเด็กติดเตียง

แล้วก็แม่ก็ไปผ่าสะโพกมาเดินไม่ค่อยไหวแล้วอายุเก้าสิบ
ด้วยความที่ทีมข่าวเราก็อยากจะไปดูความเป็นอยู่ของคุณป้าวันนา
แล้วก็อยากจะได้ข้อมูลจากคนที่เคยเห็นป้าวันนาว่าเป็นยังไงบ้าง

อบตสาลาลอยอำเภอท่าเรือครับมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ป้าวันนาแกบ้านอยู่หลังอบตสารลอยเนี่ยห่างไปไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตร
แล้วป้าวันนาเคยทำงานที่อบตช่วงโควิดสิบเก้ากำลังระบาด
ที่ผ่านมาอบตเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ให้ความช่วยเหลือป้าวันนามาโดยตลอด
ส่วนที่บ้านป้าวันนาเนี่ย มีป้าวันนาอยู่กับแม่
แล้วก็ลูกสาวป่วยติดเตียงอีกคนนึง
แล้วก็มีลูกชายที่ทำงานอยู่กรุงเทพอีกสามคน
แต่ข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมฟังดีๆอบตสารลอย
เขาเขาชี้แจงนะบอกว่าที่บ้านป้าวนาแกก็ไม่ได้ยากจนนะ
ที่ผ่านมาป้าวนาชอบไปเล่าให้กับคนอื่นฟังว่า
ที่บ้านเนี่ยฐานะยากจนลูกชายเคยห้ามป้าวันนา
ไม่ให้ไปบอกใครอีกป้าวันนาอย่าไปบอกใครว่าบ้านยากจนอีกไม่

ส่วนเพื่อนบ้านของป้าก็บอกว่าป้าวันนาเนี่ย
มักจะขึ้นรถตู้ไปล้างจานที่สระบุรีจริง
ขากลับก็มีรถเดินทางกลับตามปกติ
เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ไม่เข้าใจว่าทำไมป้าวันนาถึงต้องเดินเท้ากลับบ้านมาแบบนี้
ครับเราก็นำเสนออีกมุมหนึ่งให้ได้ดูกันครับ